พูดถึงช่วงนี้เราก็ต้องไปเที่ยวกันให้ต่อเนื่องกันเลยนะคะ
จากพยาวเหนือเราลงมาอีสาน
อย่างที่เมืองย่าโมจังหวัดนครราชศรีมากันหน่อย
เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีแหล่งท่องเที่ยวมากมายหลากหลาย
แต่ที่อยากจะแนะนำให้ไปไปดูปราสาทหินกัน อ๋อ

เป็นโบราณสถานขึ้นชื่อของจังหวัดนครราชศรีมา
แต่ไม่ได้พิเศษแค่นั้นค่ะไปโคราชทั้งที
เราจะไปกราบสักการะขอพรสิ่งที่เป็นสิริมงคลของชีวิตกันด้วย

สองมือกลับลงที่ตรงเนื้ออะอะอะ

คอเป็นอะไรฮะ อ๋อนี่ลูกคอเหรอเนี่ย ลูกคอ ใช่ ถูก คุณ ลูกคอยี่สิบเอ็ดชั้นก็ มา

คุณจะร้องเพลงไปหรือคุณไม่ร้องไปก็ไปโคราชได้
เพราะว่าที่แห่งนี้นะคะเปิดรอต้อนรับนักท่องเที่ยวอยู่แล้ว
และปราสาทหินพิมายแห่งนี้คุณผู้ชมมันสวยงามยิ่งใหญ่อลังการจริงๆ ครับ
นักท่องเที่ยวพากันมาชมความสวยงามกันอย่างต่อเนื่องเลย
ไม่ใช่แค่คนไทยนะคะชาวต่างชาติก็มากันมากมาย
ชอบมาดูความงามตามศิลปะประเพณีโบราณบ้านเรานี่แหละ
สำหรับประสาทหินพิมายแห่งนี้นะคะ
ถือว่าเป็นประสาทที่ยังคงความสมบูรณ์อยู่อย่างสวยงาม
แล้วก็ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยด้วย ครับ
วันหนึ่งมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมประสาทหินพิมายแห่งนี้ไม่ต่ำกว่าวันละ สามพัน คนนะคะ

โดยเฉพาะช่วงปีใหม่แบบนี้นะคะที่นี่ก็เปิดต้อนรับนักท่องเที่ยวให้ชมฟรี

ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดเลยเลย
วันนี้คุณผู้ชมเป็นวันที่สองมกราคมเขาก็ยังเปิดให้ชมฟรีกันอยู่นะคะ
ใครที่อยู่ใกล้ๆโคราชอยู่แค่นี้เองอยู่กรุงเทพแวบไปแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว
ก็สามารถแวะไปชมความสวยงามของปราสาทหินพิมายกันได้
และนอกจากปราสาทหินพิมายแล้วนะคะคุณผู้ชมยังมีอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อของอำเภอพิมายด้วย
นั่นก็คืออุทยานไทรงามนั่นเอง นี่เห็น ไหม อ๋อ นี่ ไง
มีต้นไทรนี่ใช่ไหม โอ้แล้วก็ไปขอโชคขอลาภกันแน่ อันนี้อะคะ ที่ศาล ศาลเจ้าแม่ไทรงาม
เขาว่ากันว่าตรงนี้นะคะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองตามความเชื่อของชาวพิมายเลย
เพราะฉะนั้นแวะไปพิมายแล้วก็ต้องมาสักการะขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วย
ใครอยากจะได้โชคได้ลาภอันนั้นก็ขอกันไปใครอยากจะได้สิ่งที่เป็นมงคลเอาไปสานต่อเสริมพลังให้กับชีวิตจะได้สร้างสรรค์สิ่งดีก็ขอกันได้
แต่ขากลับอย่าลืมนะคะแวะซื้อของฝากกันได้ ผัดหมี่พิมายเขาขึ้น ชื่อ เออ อ๋อ อุ๊ย อร่อยอร่อย นี่ขึ้นชื่อมาก จริงๆ
เห็นไหมคะมาที่นี่ทั้งทีเนี่ยได้อาหารอร่อยบรรยากาศดีที่ท่องเที่ยวก็ดี
ได้โชคได้ลาภได้สิริมงคลกลับบ้าน น่ะ ใคร หิวอยู่แถวนี้เนี่ย
คือหิวอะไรขนาดนั้นนะคะคุณ

อร่อยไงอร่อยสูตรเส้นแบบ
เดี๋ยวคุณเหมือนกว่าอีกอะ
ฉันว่าคุณนี่แหละเสียงคุณเลยแหละ

ไม่ต้องขออีกทีเสียงไม่ต้องเอาคุณอย่างเดียวเนี่ยขออีกที
เอาจริงแล้วเนี่ยที่โคราชเขาก็มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะ
มีของกินขึ้นชื่ออร่อยเห็นไหมว่าประเทศไทยของเราเนี่ย
ยังมีสิ่งดีมีสถานที่ดีของกินอร่อยของขึ้นชื่อเด่นดังอีกเยอะมากเลย
นี่เราอ่านข่าวกันมาหลายปีแล้วที่เที่ยวที่กินยังไม่หมดเลยนะ
ใช่ ไม่มีหมดอยู่ แล้ว ประเทศไทยของกินเยอะ ครับไม่มี หมดเลยแล้วก็ยังมีเยอะต่อไปอีกเรื่อยๆแน่นอนนะคะ